กบกลาง กรรมการชัยยุทธขำนเรศ กรรมการสุวิทย์กาลีคิด มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงเพชรชัยยา สี่สิบเก้า และฝ่ายน้ำเงินบุญหลง สี่สิบแปด ครับครับผม

คู่นี้พิกัดใหญ่ยักษ์เหลือเกินหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ครับ
โอ้โหคิดดูพี่ชัยรถสิบล้อชนกับรถถังอะ ครับ
มันแน่นอนคู่นี้การันตีถ้าไม่มันมาเก็บตังค์ที่พี่ชัย
อ้าวไปติดตาม วี ที อาร์ ครับ ฝ่ายแดงจากหนุ่มโรงงานก้าวผ่านสู่พื้นผ้าใบ
ขุนเข่าจอมบู สู้ไม่มีถอย อินทราชัย ชห้าพยัคฆ์
และฝ่ายน้ำเงิน ดาวรุ่งอนาคตไกล
ร่างช่วงชกดี สูงยาวเข่าแหลม แรงปะทะแรง
โพไซเล็ก สอคำสิง
มาฟังประวัติของมวยรองคู่เอกนะครับ
ฝ่ายแดงอินทราชัยชห้าพยักษ์

ชื่ออาทิตย์ไกรจ่าบกอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินโพไซเล็กสอคำสิง
หรือปออ่าวทะเลบางสะเล
ชื่อศักดิ์นรงค์สุขเลิศ
อายุ สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบ

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแสงนภา
ทอแสงเทียนน้อยที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับมวยคู่นี้ครับฝ่ายแดงนี่เป็นมวย
จังหวะอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับ

สูงยาวเข่าดีฟอร์มสดครับ

น้ำเงินนี่มีพี่สมรักคำสิงนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่มุม แดงก็มีทีมงานของคุณชายสุโขทัยเลยครับ
ชห้าพยักษ์ถอดมงคลให้ครับเอาตามต่อยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับสองคู่ที่ผ่านมาเดชฤทธิ์ปเตรกุล
แพ้คะแนนยอดขุนทัพสกสุไหงยิม เพชรชยาสิทธิ์ผู้พันตู่ย้ำแค้น
เอาชนะคะแนนบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวนี่เป็นรองคู่เอกนะครับ
ปอนด์ อินทราชัยชห้าพยักษ์แดงโพไซเล็กสอคำสิงห์น้ำเงิน
ท่านผู้ชมครับหลังจากจบศึกยอดมวยไทยรัฐห้าโมงเย็นแล้ว
เป็นฟุตบอลเยาวชน ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า หรือว่าโค้กคัพครับ
เป็นมวยใหญ่ที่น่าจับตาติดตามอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม

เปลี่ยนชื่อมาเป็นอินทราชัยชห้าพยักษ์

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เจ้าบาสบอกโอ้โหซ้อมเกินร้อย
ซ้อมดีที่สุดตั้งแต่การชกมวยมานะ
เชื่อได้เปล่าสมรักนี่ เชื่อได้เปล่าสมรัก โมไหมแหมเจ้าโพไซเล็ก เขา ฉายาเขาผมไม่ได้โม้ อยู่แล้ว

ดูจากรูปร่างแล้วน้ำเงินนี่น่ารักเหลือเกินนะ
อืม นี่ ดูครับ
รุ่นน้องนะโพไซเล็กสอคำสิง
ต้องขอบคุณฟอร์เรนเจอร์ที่วันนี้ขับพาเราสองคน

มวยรอบฟอร์ดเนนเจอร์นะครับ

โดยยอดมวยไทยรัฐนี่โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
กับมวยดีๆแบบนี้มีให้ดูกันตลอด
ครับยี่สิบกุมภาพันธ์ครับวันเสาร์ยี่สิบ
มวยชิงแชมป์รุ่นมินิไฟเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์

กับโดมทองลูกเจ้าพ่อ ลงต้ม เริ่มบ่ายสองเป็นวันเสาร์แรกเลยนะครับ โรงต้มนะไม่ใช่
ต้มนะ นะลงต้มลงต้มถ้าชกไม่ดีโดนต้มแน่ นี่เป็นเกมยกแรกนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีกับสิบวินาทีเอาละตอนนี้รุ่นใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ได้เสียสนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงครับดูครับเตะขวาต่อยขวา ถ้าโพไซเล็กไม่กลัวสักอย่างวันนี้สนุกพี่ป่าถ้ากลัวนี่
น็อกเลยนะ เออไม่กลัวดี ดูเกมแล้วไม่ได้กลัวนะ รูปร่าง หน้าตาโอ้โครงสร้างมันผู้
พระเอกนะ ถ้าอยู่กับสมรักนี่อย่างร้อยเชิงกับมวยเข่าดีๆไปอยู่กับสมรักนี่มีแข้งมีอะไรมามีติดนะมาเสริมเป็นมวยฝีมือ
นิดๆเลยนะได้เปรียบเลย ก็ต้องมีการพัฒนากันแล้วครับมวยเนี่ยดูดูโยกดูขยับดูลีลาต่างๆตามสไตล์ของสมรัก
น้ำเงินนี่ก็มวยใหญ่เลยนะโปไซเล็ก อ่าอินทราชัยเริ่มในแข้งขวาเตะโต้ด้วยขวาโอ้โ หเตะแรงมาก เตะหนัก มากออกมาแต่ละแข้งนี่เสียงดังฟังชัดครับถ้าอยู่สนามนะ อืม คืนขวา ไงเตะขวาต่อยขวาคืนอีกแล้ว โอ้โ ห ชัดเจนเลยดังไปนอกสตู สองแข้งนี้
กกันสวยเลยนะครับแข้งขวากับขวาถ้ามีหมัดมาแจมหน่อยมันกว่านี้อีก เตะหลุดแม่ มวยสมัยใหม่แบบนี้ยิงใกล้ๆแบบนี้เตะหลุดที่โดนฟรีคิกมาเข้าก้านคอเต็มคอต่อน็อกอีก ก็เรียกว่าผ่าน
สิ่งที่ใกล้จบยกที่ชี้กันไปชี้ข้ามมาเท่าตำลายให้เสียงชี้แดงให้เสียงชี้น้ำ

มันไม่ตัดภาพ ไอ้เนี่ยอดีต มาคู่นี้นี่ใหญ่ยักษ์เหลือเกินนะครับ
นักมวยไทยครับล็อบกามันครับ
ชาวฮอนแลนด์ที่ที่เป็นคนที่เผยแพร่
ศิลปะมวยไทยในยุโรปครับมานั่งชมมวยครับ
กับคุณทรงชัยและคุณศิรภพรัตนสุบรรณครับ อ้าวมวยคู่นี้แฟนๆครับ

ถ้าเป็นยกห้าช่วงปลายยกโดนแบบนี้นี่ลิเกเลิกเลยนะ

ยังต้องอีกยาวยังลุ้นกันอีกยาวอีกไกลนี่เป็นเพียงยกที่สองเท่านั้น
ความสดอยู่ที่น้ำเงินเลยนะโกไซเล็ก

นี่เตะขวาต่อยขวาคืนมา
คู่นี้เป็นมวยขวาทั้งคู่ถ้าใครมีตีนซ้ายนี่ได้เปรียบเลยนะ

ช่วงนี้เป็นการโต้เหลี่ยมชิงจังหวะกันอยู่นะครับ
ดาวเด่นหรือว่าอินทราชัยเป็นฝ่ายเปิดเกม
สไตล์การออกหมัดแยบออกอะไรนี่เหมือนสมรักเลย
ชกแบบสบายนะครับโอ้โหขวาสวยครับ
ไปนิดนึง ไม่ได้นะครับหลุดเสียหายเลย มวยใหญ่ๆนี่หลุด
ไม่ได้เลยนะ ถ้าหลุดมาก็โดนลงโทษอะ อ่า ปลายยก ในช่วงปลายยกที่สามหมัดขวาวงใน จับเค้นเน้นลงเอว ไม่ลงเอว แต่ไม่มวยลงเอวนี่มักเสียเปรียบนะ หิวเลย เสียเปรียบ
แหม่แข้งเดียวนี่แหละครับแต่มันเชื่อหนมกินได้ จิ้ม นั่นไง หลับจน ได้เลย นี่ ไง หมัดเดียวเลย หมัด เดียวเช็คบิลเลยทีเดียว

เดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับ หา เปเลยหาเปเลยนะครับ เปหมอรอทำงานได้เลยนะ ขวาตรงกงเต็กนี่แบบ นี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยจบเลย ดาวเด่น หรืออินทราชัยชอห้าพยัคฆ์
กำลังงามเลยนะครับ โอ้โห ไปพลาดโดนนะครับ ถ้าไม่มีลูกนี้ มันเต็มเต็มเลยจุดโฟกัสพอดี เลย
มันได้ยืดเยื้ออยู่แล้วนะครับ โอ้จำเบอร์มือถือตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย ต้องลุ้นกันอีกยาว
นหมัดนี้เข้าไปนี่หลับเลยเดี๋ยวดูภาพช้าครับโดนยังไงนี่ขวาเดียว
เลยครับ ไอ้จำมือถือไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรจะบอกให้แฟนกูไปไหนสิจำแฟนไม่ได้ นั่นแหละ
ทักผิดคนอีกต่างหากโดนสองเด้งเลย
โอ้โห ต่อยโดยที่ไม่มีการ์ดบังแบบนี้แหละครับ การ์ด
ล่นมาแล้วโดนเต็มๆกรรมการณรงค์รวมจิตแบบนี้นับ

ก็ปรากฏว่าทางอินทราชัยชห้าพยักษ์